เพราะว่านี่พนักงานสอบสวนนำตัวของกระติกไปส่งฟ้อง
ที่สารแขวงนนทบุรีนะฮะ

ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีที่นักข่าวถามว่า

และคนบนเรือคนอื่นอีกสี่คนเขาตำหนิคุณไหม
เพราะเหมือนกับตอนนี้กระติกแยกออกมาจากกลุ่มอื่นแล้วไง
เหมือนถูกมองว่าแยกออกมาแล้วเป็นคนสารภาพคนเดียว
กระติกตอบว่ายังไงเดี๋ยวมาให้ฟังเสียงกระติกด้วยนะครับ

พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีครับ
นำสำนวนคดีของกระติกหรือว่านางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะฮะ
เป็นผู้ต้องหาให้การเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๗๒
ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
เพื่อจะมาส่งฟ้องพนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
หลังกระติกให้การรับสาภาพ
จากนั้นพนักงานสอบสวนนำตัวกระติกส่งฟ้องด้วยวาจา
ที่ศาลแขวงนนทบุรีภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
สำหรับคดีให้การเท็จนั้นเป็นคดีที่มีอัตราโทษสถานเบา
จำแล้วก็ปรับนะฮะซึ่งขอให้สารพิจารณาลงโทษสถานเบา
และรอการลงอาญาได้นะครับ
ส่วนกระติกเองก็มาพร้อมกับนายศิระนี่แหละฮะ
เปิดใจหลังจากรับสาภาพบอกว่าก็รู้สึกโล่งใจนะ
ต่อไปจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรอีกแล้ว
จากนี้จะได้ทำงานตามปกติครับ
ส่วนเรื่องที่สารภาพเป็นเรื่องอะไรนักข่าวก็จี้ถามนะเป็นเรื่องอะไร
กติกบอกว่าเมื่อวานให้ข้อมูลไปแล้วค่ะไม่เปิดเผยแล้วค่ะ
กระติกบอกว่าหลังจากรับสาภาพแล้วได้มีการคุยกับกลุ่มเพื่อนอีกสี่คนตามปกติแหละ
ทุกคนไม่ได้มีการตำหนิถึงการรับสาภาพในครั้งนี้
เพราะทุกคนรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร
ส่วนที่คนมาออกมาบอกว่าสารภาพช้าไปหรือเปล่าเพราะนักข่าวถามนี่
กติกที่บอกว่าสารภาพทั้งหมดมันช้าจังเลยนะ

พี่พี่ลองมาโดนเหตุการณ์แบบหนูบ้าง
คือคนไม่อยู่ตรงนี้จะไม่เข้าใจหนูหรอก
ฟังเสียงกระติกแล้วกันนะฮะ

ไม่มีใครตำหนิอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง
รายละเอียดติ๊กไม่ขอตอบแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ข้างบนแล้ว

เพราะมันก็จบแล้วนะ เออมันก็ไม่มีอะไรต่อแล้ว

ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก
ก็อย่างที่บอกไงอะไรนึกได้ก็บอก
อะไรนึกไม่ได้ก็มันยังนึกไม่ออกอะ
พี่พี่ลองไปโดนเหตุการณ์แบบหนูนะ
แล้วพี่ก็ลองมานั่งแบบคนไม่อยู่ตรงนี้ก็คือจะไม่เข้าใจ

เออ ค่ะ แม่ใครคะ
อ๋อยัง

ก็บอกแล้วยังไม่ได้คุยอะไรกับใคร
ยืนยันใช่ไหมว่าเราไม่เห็นว่าคุณแตงโมไปไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ

ใช่ก็ตามคำให้การหรืออะไรก็ตามค่ะ
ก็บอกว่าคือคนอื่นเป็นคนเห็นแฟนเป็นคนเห็น
ทุกคน สี่คนบนเรือเห็นหมด

แต่คุณกติกไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เคยมีใครพูดอย่างนั้นนะ ไม่เคยมีใครพูดอย่างนั้นนะ

คุณกติกบอกว่าไม่มีใครเขาพูดแบบนั้นนะ
เพราะว่าแซนเป็นคนเดียวที่บอกว่าเห็นนะครับ
มีการถามว่าได้คุยกับคุณแม่แตงโมบ้างหรือยัง

มีคุยกับเพื่อนบ้างเท่านั้นเองนะครับ

พร้อมฝากถึงกลุ่มเพื่อนของกติกอีกสี่คน
บอกว่าควรพิจารณาให้รอบครอบในการให้การหากต้องการคำปรึกษาให้ติดต่อมายัง
ผมได้เพราะมีความพร้อมเรื่องทนายความ
เพื่อให้ความจริงนั้นกระจ่างทั้งหมดนะครับนี่ล่าสุดเลยนะ
เพราะว่าเขาเพิ่งจะไปกันแล้วนักข่าวได้สัมภาษณ์ตอนสิบ
โมงกว่าเนี่ยนะฮะ เออแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะทางอัยการนนทบุรีเนี่ย
ไม่รับสำนวนกระติกให้การเท็จนะคือที่บอกว่าไม่รับเพราะว่าสำนวน
กติกให้การเท็จเนี่ยมันถือว่าเป็นคดีเล็กอยู่ในคดีใหญ่ก็คือคดีของคุณตังโม
ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้ก็คือส่งกลับคืนให้กับตำรวจเนี่ย
ไปสอบให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วก็ค่อยส่งฟ้องรวมกันมาทีเดียว
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะโดยเรื่องนี้นายประยุทธ์เพชรคุณ
รองอธิบดีอายการแล้วก็รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดเนี่ยนะคะ
พร้อมด้วยนายอิทธิพรแก้วทิพย์เนี่ยโฆษกอัยการสูงสุด
เมืองนนทบุรีส่งสำนวนกรณีที่กระติกนางสาวอิสริน
ให้การรับสารภาพในข้อหาแจ้งความเท็จในคดีอาญา
เพื่อให้สำนักงานอายการส่งฟ้องด้วยวาจาไปยังศาลแขวงนนทบุรี
มีการเปิดเผยนะคะบอกว่าคดีนี้พนักงานอายการเห็นว่า
แม้คดีนี้พนักงานสอบสวนจะสามารถส่งฟ้องด้วยวาจาได้
เพราะว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแต่ว่าคดีนี้
มีความเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณตังโมแล้วสังคมให้ความสนใจค่ะ
เกี่ยวข้องกับคนบนเรืออีกหลายคนซึ่งก็มีความยุ่งยากซับซ้อน
แล้วก็เข้าข่ายคดีเอกภาพโดยที่สำนักงานอายการยังไม่ทราบรายละเอียด
ทีนี้เพื่อที่จะพิจารณาคดีให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็สิ้นสงสัยเนี่ย
ก็เลยคืนตัวผู้ต้องหาคือกระติกเนี่ยนะคะ
ให้พนักงานสอบสวนไปสอบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยส่งฟ้องศาลพร้อมกับคดีหลัก
ก็คือคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมซึ่งเป็นคดีใหญ่
เพราะหากส่งฟ้องศาลแล้วสอบสวนพบข้อได้จริงใหม่เนี่ยมันจะไม่สามารถส่งฟ้องซ้ำได้
เรื่องนี้นะคะนายประยุทธ์บอกด้วยว่าพอคดีมีความซับซ้อนมีคนเกี่ยวข้องด้วยเยอะ
อาจจะมีคนทำความผิดเพิ่มเติม ดังนั้น ควรสอบสวนในภาพรวมให้หมด
ให้สิ้นกระแสความก่อนจะเข้าสู่กระบวนการของพนักงานอายการ
เพราะว่าการที่จะแยกส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาเนี่ยคุณผู้ชม
มันจะส่งผลกระทบต่อการพิจารณาคดีในภาพรวมอาจจะไม่เป็นธรรมนะคะ
คุณผู้ชมฮะอัปเดตเรื่องราวตรงเกี่ยวกับคดีคุณแตงโมนิดนึง
เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับสพเมืองนนทบุรีนะ
ตอนนี้สพเมืองนนทบุรีปิดนะคุณ
อ๋อปิดใช่ไหมอะ ค่ะ เหรอ ปิดสิฮะ นี่นะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ปิดก่อนเพราะว่าทางภูมิกับการเป็นโควิดไง เออ นะ ฮะ โควิดอืม ค่ะ
เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
เขานำคำสั่งจังหวัดนนทบุรีเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติม
ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวมาประกาศเอาไว้ที่สพเมืองนนท์เลยนะ
เมื่อวานนี้เราทราบข่าวกันว่าทางผู้อำกับภูมิกับพันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนเนี่ย
ติดโควิดแล้วคำสั่งนี้ค่ะในเอกสารเนี่ยนะ
กำหนดห้ามทำกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของบุคคลเกินสามร้อยคน
ดังนั้นวันนี้คุณเขาก็เลยบอกว่าที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ยนะคะ
แต่ไม่ได้ห้ามเข้าสถานที่คือเอาง่ายไม่ได้แบบปิดเลย
จนห้ามเข้ามานะแต่จำกัดจำนวนคน
สพเมืองไม่ได้ปิดนะยังทำการอยู่แต่ว่ามีกั้นพื้นที่ไว้บ้าง